ส่วนที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะมีคนร้ายย่องไปฟันคอ
หัวหน้ารอปภคอขาดตกเปรย์เสียชีวิตอยู่ภายในบ้านพักนะคะ
ไปถามคนใกล้ชิดคนใกล้ชิดสงสัยว่า
อาจจะเกิดจากเรื่องชู้สาวหรือเปล่า
เพราะว่าคนตายเนี่ยเจ้าชู้เหมือนกัน
ติดพันธุ์ผู้หญิงหลายคนเนี่ยนะคะ
ตำรวจสพตาคลีไปตรวจสอบที่เกิดเหตุคนร้ายบุกใช้ของมีคม
ฟันคอนายธนากรยศรุ่งเรืองอายุสี่สิบแปดปี

พอเจ้าหน้าที่ไปถึงไปพบศพ
สภาพคือนอนหงายจมกองเลือด
อยู่ใกล้กับเปรยวนที่ผูกติดกับคานหลังคาหน้าบ้าน
สภาพศพค่ะสวมเสื้อยืดคอกลมกางเกงยีน
ที่บริเวณคอมีรอยถูกฟันด้วยของมีคมนะคะ
คอเกือบขาดเลยก็คือระหว่างศีรษะกับลำตัว
มีเนื้อติดอยู่นิดเดียวเท่านั้นเองนะคะ
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานเบื้องต้นคาดว่าผู้ตายนอนหลับอยู่ในเปรยวน
และหลังจากนั้นมีคนร้ายมาฟันที่คอ
แล้วก็ตกลงมาตายข้างเปรย์
ที่เกิดเหตุค่ะนางกิ่งแก้วถึงสุขพันรยาของผู้ตาย
ช่วงนั้นไม่ได้อยู่บ้านออกไปรับจ้างตัดอ้อย
ตำรวจให้คนไปตามกลับมาที่บ้าน
แล้วก็เอามาสอบสวนเพิ่มเติมนะคะ
ทราบว่าผู้ตายทำงานเป็นหัวหน้ารอปภอยู่กรุงเทพ
ย้ายกลับมาที่บ้านสามวันก็มาถูกลอบฟันจนตาย

ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านมาสอบสวน
เพราะผู้ต้องสงสัยมักจะถูกผู้ตายกลั่นแกล้งรังแก่ตลอด
เนื่องจากเป็นคนพิการขาขวาลีบแขนซ้ายด้วน

เพราะคนใกล้ชิดก็ให้ข้อมูลกับตำรวจเพิ่มเติมด้วยนะคะ
บอกว่าผู้ตายเจ้าชู้ไปติดพันธุ์หญิงสาวหลายคนค่ะ เบื้องต้นนี่ก็ เจอมีด เจอมีดนะครับ
มีดแล้วก็ แล้วก็เอาเสื้อผ้าของผู้ต้องสงสัยเนี่ยไปตรวจอยู่ นะครับว่า มีรอยเลือดเลือดอะไรบ้างของคนตายหรือเปล่าเพื่อจะได้นำไปสู่การ ดำเนินการดำเนินคดีกับผู้ต้องสงสัยต่อไปก็น่าจะเป็นปัญหาส่วนตัว
ความขัดแย้งกันนะทะเลาะกัน ตำรวจบอกว่าตอนนี้เดี๋ยวขอสอบปากคำแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานต่างๆทั้งในจุดเกิดเหตุและพยานแวดล้อมนะคะแล้วเดี๋ยวจะรีบติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไป